คะแนนดิบของพี่น้องประชาชนที่เลือกเรา
แล้วเรายังมี คนที่คาดหวังว่าจะได้เป็นสสอีกประมาณเจ็ดคนที่หายไปจากการคำนวณบัญชีรายชื่อครั้งนี้
พรรคเราเองนะครับเป็นผู้เสียหายโดยตรงนอน
พรรคเราในฐานะนะครับเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่เลือกเราที่คะแนนทิ้งน้ำไป หกแสน
จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องหาช่องทางนะครับใช้ช่องทางตามรัฐธรรมนูญที่เปิดเอาไว้
เพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
สารรัฐมนูญยังไม่เคยชี้ประเด็นนี้นะครับ
ว่าการคำนวณสูตร ยี่สิบเจ็ด พรรคแบบที่กกตใช้นี้ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
พรรคอนาคตใหม่ในฐานะผู้เสียหายโดยตรง
เราจะใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เราพึงมีทั้งหมดนะครับ

ไม่ใช่ปกป้องผลประโยชน์ของพรรคไม่ใช่ปกป้องสสของพรรคเจ็ดคนที่หายไปเท่านั้น แต่เราต้องการรักษาเสียงคะแนน
มา หกแสน กว่าคะแนนที่ถูกทิ้งน้ำไป หกแสน กว่าคะแนน คณะกรรมการการเลือกตั้งที่กำลังไต่สวนกันอยู่ตอนนี้เขาพยายามบอกว่าเขามีอำนาจทำโดยอ้างมาตรา สี่สิบ
ซึ่งเป็นบททั่วไปที่เขียนให้อำนาจกว้างแก่กกตไว้นะครับ

มาใช้ นั่นหมายความว่ากฎหมายอื่นๆที่ให้อำนาจกกตคุณไม่ดูมันเลยหรือ
กฎหมายที่เกี่ยวกับการตรวจสอบคุณสมบัติมันมีช่องของมัน
กฎหมายที่เกี่ยวกับการแจกใบส้มมันมีช่องของมัน
ก็ต้องใช้ช่องนั้น ถ้าคุณยึดกลับไปใช้ช่องที่มีอำนาจฐานบททั่วไปเนี่ย
อย่างนี้กฎหมายไม่ต้องเขียนกี่มาตราเยอะแยะครับเขียนมาตราเดียวครับ
ว่าให้กกตมีอำนาจตรวจสอบชั่วกัลปาวสาน
นะเพราะฉะนั้นการอ่านกฎหมายมันต้องเอาบทเฉพาะมาก่อนบททั่วไปนะ
ผมยืนยันว่ากกตตอนนี้ไม่มีอำนาจตรวจสอบแล้วจริงๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังเป็นลูกต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่มีการประกาศรายชื่อสสบัญชีรายชื่อออกมาจากกกตรอกันนานค่ะ
แต่รอกันนานไม่พลิกโผล่นะคะที่ใช้คำว่าไม่พลิกโผล่เนี่ย
เพราะจริงก็จะมีอยู่แค่สองทางเลือกเท่านั้นเองก่อนหน้านี้
สำหรับสสบัญชีรายชื่อใช่ไหมคะคือได้ยี่สิบกว่าพักหรือได้สิบกว่าพัก
แล้วมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยตามตัวของมันเองนะคะ
แล้วก็ข่าวก็ออกมาว่ายังไงมันต้องออกมายี่สิบกว่าพักแน่นอน
แล้วมันก็ออกมาแบบนั้นจริงแต่เอาล่ะใครจะวิภาควิจารณ์อย่างไรก็แล้วแต่
แล้วแต่เลยนะคะกรกตยังบอกถ้าไม่พอใจก็ร้องมา
และก็คิดว่าคงร้องกันยับค่ะคุณผู้ชมแย่งไมค์กันไม่ทันเลยนะคะ
หลายพักที่โดนหั่นไปเนี่ยเก้าอี้เนี่ยที่รุนแรงสุดน่าจะเป็นอนาคตใหม่
แล้วอนาคตใหม่ก็เสียงดังสุดในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ
แต่ถ้าไล่เรียงกันมาคือกระทบหมดนะคะคือกระทบแทบจะทุกพักเลย
เฉพาะบนบนของตารางแต่อันนั้นเรื่องหนึ่ง
พอถัดมาวันนี้ค่ะข่าวที่มีออกมาวันนี้ทั้งหมดคือเรื่องโผล่คอรมอค่ะ
คุณผู้ชม คือเรายังไม่มีสวเลยนะคะแต่ไปโผล่ครม.แล้วเรียบร้อย
เอ๊ะทำไมเร็วเหลือเกินสงสัยอั้น
วันนี้ค่ะมีสองท่านคุยกันกับดิฉัน
ถ้าคุณผู้ชมดูจากลักษณะการเคลื่อนไหว
ก็ไม่แน่ใจจะสามารถพูดในนามพักได้เต็มปากเต็มคำไหม
แต่ว่าอย่างแรกเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรของอนาคตใหม่เนี่ย
พูดมาตลอดนะคะอีกหนึ่งท่านก็
พูดมาตลอดอาจารย์สมชัยของประชาธิปัตย์เรื่องของการคิดสูตร
แม้กระทั่งกรกตประกาศแล้วอาจารย์ยังบอกเลยผิดนะ
บอกด้วยว่าหน้าไหนข้ออะไรตั้งแต่นี้คิดผิดได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉัน
พักหนึ่งเนี่ยนะคะมีปัญหาหลายเก้าอี้และไม่น่าจะได้เป็นรัฐบาล
ส่วนอีกพักหนึ่งไม่กี่เก้าอี้แต่ก้ำกึ่งเพราะเขารวมไปแล้ว
ว่าจะเป็นรัฐบาลแบ่งเก้าอี้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ
ท่านแรกค่ะรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คุณสาธิตปิตุเตชะช่วงนี้มาบ่อยหน่อยนะคะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะดิฉันเขินถามประชาธิปัตย์ไม่ถูกเลยอะค่ะ สวัสดีครับ
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ข่าวก็แรงว่าภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ไปแล้วเรียบร้อย
ได้คนละกี่เก้าอี้เรียบร้อย
แล้วไปจัดสรรให้กับพักประชาธิปัตย์ผ่านใคร
เพราะผมถามคนที่รับผิดชอบในขณะนี้ไม่มีใครทราบเลยครับ
หรือว่า มันเป็นเก้าอี้ที่เขาอยากให้หรือมันเป็นเก้าอี้ที่เราอยากได้

แต่ประชาธิปัตย์มีคำผูกมัดจากของคุณอภิษฎมาจนถึงวันนี้ไหมคะ
คำพูดนั้นมาจนถึงวันนี้ไหมคะ
ก็ต้องยืนยันนะครับว่าตัวคุณอภิษฎเขาย้ำอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ร่วมกับคุณประยุทธ์
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าสถานการณ์วันนั้นกับวันนี้ก็ต่างกัน
เพราะว่าวันนี้ก็คือมันผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคุณอภิษฎก็ได้แสดงความรับผิดชอบ
ในผลของการเลือกตั้งแล้วก็ที่ลั่นวาจาไว้
เป็นสัจจะนักการเมืองที่ผมเคารพนับถือ

สิ่งที่เหลือก็คือว่าการเลือกตั้งผู้บริหารพักชุดใหม่
และจะตัดสินใจกับสถานการณ์การเมืองวันนี้อย่างไร

ก็มีประชาชนคอยติดตามและตรวจสอบอยู่ ค่ะ
เราเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าวันนั้นก็อีกสถานการณ์หนึ่ง

ผมไม่ได้พูดเพื่อจะเปิดทางไปร่วมพัก พักร่วมรัฐบาล
แต่ทั้งหมดต้องเกิดจากการตัดสินใจของผู้บริหารพรรคการเมือง
พรรคอนาคตใหม่ต่อไปก็ต้องก็ต้องคิดและต้องพูดแบบนี้
เพราะไม่ใช่คุณชอบมาพูดแล้วไปผูกมัดพักก็ไม่ได้
เพราะว่ามันต้องไปประชุมเพื่อเป็นมติพัก

เราก็ต้องยืนหลักแบบนี้เป็นไปตามกฎหมาย
อันนี้เบื้องต้นก่อนเดี๋ยวมาถามรายละเอียดภายใน
เพราะว่าของประชาธิปัตย์จะต้องรู้ก่อนว่าข้างในเป็นใคร
เอาอย่างไร แล้วถึงจะรู้ว่าตกลงจะได้ไหม ใช่ครับ
จากประชาธิปัตย์ อ่าคุณเนื้อหอม ครับ

กลิ่นของภูมิใจไทยกับกลิ่นประชาธิปัตย์ช่วงนี้

ตอนแรกคุณขวัญก็บอกว่าพรรคเราจะไม่ได้เป็นรัฐบาลนะคะ
อย่าเพิ่งตัดโอกาสกันนะคะโอกาสยังมีอยู่
ดิฉันใจร้ายไปไหมถ้าบอกว่ามันไม่มีทางแล้ว

ไม่ได้ใจร้ายไปแต่ต้องบอกว่าอย่ามองโลกแบบ
ไม่มีความหวังจนเกินไปนักนะคะ

เวลาเวลาเราพูดว่าจัดตั้งรัฐบาล

คือไปแบ่งเก้าอี้กันแล้วตั้งโคต้า
ว่าใครจะเป็นกระทรวงไหนกี่คนกี่กระทรวงกันแล้วเนี่ย

ผลเลือกตั้งเพิ่งจะออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้เองนะคะ
และหลังจากนี้มีเวลาอีก หนึ่งสอง อาทิตย์นะคะ
ในการที่จะเจรจาจับคั่วเพื่อจัดตั้งรัฐบาลกัน

ฝั่งต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคอสช.
มีโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาล

ทำตามที่ให้สัญญาไว้กับประชาชน

ดิฉันเพิ่งได้มาเจอกับพักประชาธิปัตย์เป็นครั้งแรก

คุณขวัญก็เป็นหนึ่งในผู้จัดดีเบตนะคะ

แต่มันไม่ได้สามารถจัดการผลการคุยอย่างเป็นรูปธรรมได้

และพรรคการเมืองจำเป็นต้องทำตาม

ทั้งพรรคประชาธิปัตย์เอง

ใช่ไหมคะแต่ว่าก็เคยพูดในเวทีก่อนหน้านั้นว่า
ต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคอสช.
วันนั้นเราก็ยังจำกันได้ยังมีโออินโฟกราฟิกขึ้นสวยงาม
ประชาชนจำได้ วันนี้คุณอนุทินออกมาบอกว่า

ขอฟังเสียงประชาชนก็น่าสนใจมีสื่อออนไลน์
เจ้าดังเจ้าหนึ่งทำโพลทันทีเลย
ผ่านไป สาม ชั่วโมง มีคนไปตอบโพลนั้น

และ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่า
คุณอนุทินจะต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน

กับฝั่งที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคอสช.
หมายความว่าประชาชนจำได้ค่ะว่าคุณให้สัญญาอะไรเอาไว้ ที่
ที่คุณช่อพูดนะคะเรียนกลับมาประชาธิปัตย์ทันที
คือจริงแล้วค่ะถ้าจะบอกว่าประชาธิปัตย์คิดอย่างไร

หรือไม่ก็ไปจ่อไมค์ถามที่พักวันที่สิบห้าเลยก็ได้
หลังผลการเลือกตั้งภายในออกมาใช่ไหมคะ
แต่ประเด็นคือว่ากว่าจะไปถึงวันนั้นและก่อนจะมาถึงที่เราเจอกันวันนี้คุณสาธิต
ท่านนั้นก็พูดท่านนี้ก็พูด

คือทุกคนพูดก็เขาก็พูดชัดว่าเขาพูดในนามส่วนตัว
แต่ทีนี้เราจะมาถึงยุคที่ประชาธิปัตย์เราจะเห็นได้ว่า
ก็ของใครของมันไปเลยดีไหมคะ
มันของใครของมันสุดท้ายมันก็ไม่ได้เพราะว่าของแต่ว่าเราเราเล่านิดนึงว่า คือเราเป็นพรรคการเมืองที่ พยายาม
เอาทุกความคิดเห็นของของสมาชิกพรรคแล้วก็สส ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย
บางทีเราประชุมกันเป็นวันนะฮะเพื่อตัดสินใจจะไม่ร่วมรัฐบาลหรือว่าจะทำเรื่องสำคัญสำคัญของพรรค
แล้วก็จะได้ผลออกมาแล้วทุกคนก็ยอมรับเพราะมันแน่นอนที่สุดว่า
พักใหญ่คนเยอะความคิดเห็นมันต่างกันมันไม่สามารถที่จะมาคิดรวมกันได้มันไม่ใช่เป็น
เผด็จการ เช่นการพรรคทุกพรรคการเมืองก็ต้องมาพูดคุยกันและสุดท้ายมาตั้งประเด็นว่า ถ้าจบลงไม่ได้ก็โหวต แล้วโหวตแบบไหน ก็ต้องเคารพเสียงโหวตนั้น
ส่วนใหญ่ของประชาธิปัตย์แต่ละประเด็นเอางี้เน้นเอาเฉพาะเรื่องร่วมรัฐบาลไม่ร่วมรัฐบาลตัดสินใจทางการเมืองในสภาท่าที ทางการเมืองอย่างไรส่วนใหญ่ อ่า
ส่วนใหญ่จบกันที่คุยแล้วจบหรือโหวตคะ หรือว่าทุกเรื่องโหวต โหวตครับ ส่วนใหญ่จะโหวตหลังๆนี่สามสี่ปีหลังในส่วนที่ส่วนใหญ่จะโหวตเนี่ย เหนื่อยมากครับ แต่อย่างน้อยที่สุด มันมีจุดแข็งอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าพอโหวตแพ้ชนะเนี่ย ทุกคนจบ แล้วก็เดินตามนั้น ถึงแม้จะมีอะไรไม่พอใจในใจแต่ว่าต้องเคารพ เหนื่อยไหมคะ อ่า
มติพรรค คุณสาธิตเป็นแบบนี้จริงไหมเพราะก็มีบางข่าวที่บอกว่าตอนนี้อาจจะคุยกันก็จริงพลังประชารัฐจีบคนนั้นหรือบางคนก็อยากจะแบบว่าให้พลังประชารัฐมาจีบแต่สุดท้ายมันมีมันมีความเป็นไปได้ที่ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์จะจับมือกันให้เหนียวแน่นไหมคะแล้วเลือกทางใดทางหนึ่งร่วมกัน แล้วอำนาจเก่าต่อรองมันเยอะนะ
ผมว่าเป็นไปได้ทั้งหมด ซึ่งอันนี้ก็ คือ คือต้องยอมรับนะว่าบรรยากาศการเมือง ในสมัยก่อนเนี่ย เวลาช่วงที่มีการเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันมันมันจะมีคนคุยกันทุกฝ่าย คนนั้นมีเพื่อนอยู่พรรคนี้ คนนี้มีเพื่อนอยู่พรรคนั้น รู้จักกันหมดแล้วก็คุยแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักหรือไม่เนี่ยสค่ะ รู้จักกันหมดแหละ ค่ะุดท้ายเนี่ยมันต้องความศักดิ์สิทธิ์มันต้องขึ้นอยู่กับมติพรรคแต่ละพรรคจริง ๆยกเว้นพรรคเล็กๆเนี่ย ที่สามารถที่อืม

มีประสบการณ์เรื่องนี้ต้องไปทำงานด้านนี้ กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปแบ่งกันธรรมดาว่าเอามาห้ากระทรวงคุณไปแบ่งกันเป็นมันไม่ได้ง่ายเหมือนไปเล่นขายของนะครับ ถ้าถ้าให้เห็นรูปธรรมเอาเอาบรรยากาศวันสองวันนี้เลยนะคะเนี่ยยังไม่เต็มสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยนะคะ คือเวลาเขายกหายกหูหาคนประชาธิปัตย์เขายกหาใครบ้าง มีมีใครเล่าให้ฟังในไลน์กรุ๊ปของพรรคไหมคะ เอาเอาสมัยนี้วันสองวันนี้ ครับ สมัยก่อนนะ ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลย แต่ผมเชื่อว่า หรอ
คนที่อยู่ในพักบางคนก็อาจจะรู้จักกับฝ่ายนู้นก็อาจจะนั่งคุยกัน แล้วก็อาจจะคิดไปเองนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดยังไม่ได้มีการมาปรึกษาเป็นคณะกรรมการ สมัยก่อนมันต้องคุยกับเลขาธิการพรรคเป็นหลัก
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทั้งสิ้น ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นผมยังถามไงว่าไปเอากระทรวงนั้นไปแบ่งให้ที่นี่
กระทรวงนี้มาที่นั่นและมีชื่อไปแล้วเนี่ยเอามาจากไหนอะ
คือมันมีทางหนึ่งนะคะที่ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไปได้แค่ไหน
แต่ว่าถ้าฟังจากคุณสาธิตก็เป็นได้ก็ดีก็สนุกดีนะคะคนนอกสภานะคะ
ก็คือภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์นั่งคุยกัน แล้วต่อรอง ว่าไปทางไหนดีนะแต่
แต่ทางนี้เขาเปิดไว้ว่า ตอนนี้เราตั้งโต๊ะนะคะเตรียมเจรจา
เรื่องของปิดสวิตช์สวนะคะ ถ้าย้อนกลับไปก่อนเลือกตั้งเนี่ย
พรรคอนาคตใหม่เสนอเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งต้องแยกอย่างแรกเลยต้องแยกว่าอ่า
การปิดสวิตช์สวไม่ใช่การชักชวนแต่ละพรรคมาตั้งรัฐบาลร่วม
คือไม่ใช่การร่วมรัฐบาลกันไม่จำเป็น หมายถึงร่วมก็ได้หรือไม่ร่วมก็ได้
แต่สิ่งที่เราเสนอก็คือภารกิจของอนาคตใหม่เราพูดชัดเจนว่า
หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.
คสชไม่ได้หมายถึงแค่พลเอกประยุทธ์แต่หมายถึงองคาพยพทั้งหมด
รวมถึงพลังประชารัฐซึ่งเราถือว่าเป็นพรรคที่ชัดเจน
ต้องการเป็นตัวแทนของคอสชเข้ามาในสภาใช่ไหมคะ
ทีนี้ทำยังไงในการยุติการสืบทอดอำนาจของคอสช.
อย่างแรกก็คือเพื่อให้การเมืองหลังเลือกตั้ง
เป็นไปตามคลองประชาธิปไตยหยุดยั้งกลไกคอสชที่ตั้งไว้
ก็คือให้สวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกทั้งที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
มาจากการแต่งตั้งซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นคนแต่งตั้งนะคะ
เพราะฉะนั้นทำยังไงทำได้ก็คือ
เมื่อมันต้องมีสวมาบวกในการตั้งตั้งนายกเนี่ย
ก็คือเป็นจากห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบถูกไหมคะก็คือบวกสวมาอีกสองร้อยห้าสิบ
หมายความว่าภายในสภาล่างคุณต้องรวมเสียงให้ได้เกินกึ่งหนึ่ง
ของ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ไม่ใช่เกินกึ่งหนึ่งของ ห้าร้อย
ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อที่จะปิดสวิตช์สว.
ก็คือยังไงต่อให้สวทั้งสองร้อยห้าสิบโหวตก็ไม่ชนะสภาล่าง
และขอแค่ครั้งเดียวก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรี
ไม่ว่าจะเห็นต่างเห็นแยกแตกต่างกันมาแค่ไหน
อย่างน้อยขอให้จบการเลือกนายกรัฐมนตรีภายในสภาล่าง
นี่ก็คือสามารถที่จะเจรจากันได้
แต่พักอนาคตใหม่ประกาศตัวว่าพร้อมที่จะเป็นผู้เจรจา
รวมเสียงให้ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
เพื่อที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีให้จบในสภาร่าง

ที่ถ้าสมมุติเป็นแนวคิดของทางอนาคตใหม่ที่ตัดไปแล้วก็คือพลัง
รัฐรวมพลังประชาชาติไทย

ที่ประกาศชัดเจนว่าต้องการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

แล้วก็พรรคประชาชนปฏิรูปของคุณไพบูลย์นิติตะวัน
ซึ่งสามพรรคนี้รวมกันมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเสียงนะคะ
เสียงนี้หมายความว่ายังไงคุณก็ต้องอาศัย

หมายความว่าถ้าทุกภาคการเมืองร่วมมือกัน
เฉพาะแค่การเลือกนายกไม่ได้บอกว่าจะมาร่วมกันเป็นพรรครัฐบาล

แต่เดี๋ยวที่ฉันกลับมาแต่ไปโฆษณาก่อน
เดี๋ยวกลับมาแต่ตรงที่ว่าแต่พักเล็ก
และหลายพักก็ให้สัมภาษณ์แล้วเรียบร้อย
ว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์มีบ้างแล้วนะคะที่ออกมา
แต่คุณผู้ชมคะอันนั้นคือมันเป็นด่านหนึ่งของการเข้าไปทำงานกันในสภา
แต่สิ่งที่ทั้งสองท่านจะบอกได้คือทั้งสองท่านประเมินเอาแค่นี้ค่ะ
ยังไม่เต็มสี่สิบแปดชั่วโมงสองวันเนี่ยนะคะ
เห็นอะไรแล้วบ้างว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสภาเพราะคนนอกอย่างนี้ฉันเริ่มเห็นแล้วว่า
กว่าจะผ่านไปแต่ละวันมันหนักเหลือเกินค่ะคนไทยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะโผที่ออกมาเนี่ยนะคะคือเป็นการกะเกณฑ์เอาจากคำพูดที่ผ่านมาของแต่ละพรรคการเมือง
แล้วก็แล้วพอจะนึกออกว่าเมื่อกำลังของพลังประชารัฐ
มาขนาดนี้ใครจะไม่อยากเข้าร่วมรัฐบาล
แล้วก็เสียงโดยเฉพาะที่เราเรียกคะแนนดิบนะคะเขาก็มาไม่น้อย
แต่ว่าเอาล่ะเราจะไปตรวจสอบเรื่องคะแนนที่กรกตทำอันนั้นอีกเรื่องนะคะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไว้มันมีอยู่ขั้วหนึ่งถ้าเกิดจับกันขึ้นมาไม่รู้สภาไปทางไหนนะคะ
คือประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยไม่ได้เปิดทางเขาคุยกันเองอยู่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่ามีการโยนหินถามทางมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแห่งชาติ นายกคนนอก
แต่คำว่านายกคนนอกจริงมันถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูลนะคะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่เลยมีเขียนไว้ในบทเฉพาะการ
และนอกเหนือจากนั้นก็มีกระทั่งแม้กระทั่งปล่อยข่าวว่า
นี่แหละที่มันจะชะงักเนี่ยสองร้อยห้าสิบสวนี่แหละ

อันไหนจะจริงได้บ้างคะ
คือถ้าพูดถึงรัฐบาลแห่งชาติมันยังไม่มีกฎหมายรองรับ
ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ แต่ในทางส่วนตัวผมเนี่ย
ผมเห็นว่าถ้ามันเป็นไปได้มันก็เป็นทางออกที่ดีของประเทศ
ในสถานการณ์นี้ ในในในนิยามของรัฐบาลแห่งชาติที่ฉันเข้าใจถูกไหมคุณสาธิต
คือคือร่วมกันหมดเลยไม่มีฝ่ายตรวจสอบอันนี้นิยามนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันต้องเป็นช่วงระยะเวลาไม่นานเกินไป
เพื่อทำภารกิจที่สำคัญของประเทศเช่นไปแก้รัฐมนุนที่เราตอนนี้
ถ้าทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่ารัฐมนุนมันเป็นปัญหา
เราก็ต้องไปแก้รัฐมนูลให้เสร็จแก้เศรษฐกิจนะครับ
เอาคนที่เก่งมาช่วยกันและเศรษฐกิจตอนนี้มันกำลังมีปัญหามาก
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตรงนี้ภายใต้เงื่อนไขปีเดียวและสองปีนะครับ
แล้วตอนนี้กลับมาแข่งขันกันใหม่ภายใต้กฎิกาที่ชัดเจน
และมีคนคุมกติกาที่ซื่อสัตว์สุจริต
อันนี้สำหรับส่วนตัวนะไปได้
ส่วนที่ใกล้ที่สุดคือนายกคนนอกตามการโหวตของสภา

เอาเรื่องรัฐบาลแห่งชาติปั๊บมาทางด้านนี้ ครับ
ไม่เกิดหรอกค่ะเพราะอันนี้ไม่ไป

คือเราไม่ได้ว่าต้องการที่จะให้ประเทศหยุดนิ่งอยู่กับที่
พรรคอนาคตใหม่เช่นเดียวกับทุกพรรคตอนนี้
ไม่ได้สบายใจกับการเห็นประเทศมันกองอยู่กับที่มาเดือนกว่า
เพื่อรอผลการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาล

แต่ประเด็นก็คือเราอย่าพยายามไปคิดว่ามันมีแต่ทางตัน
จนกระทั่งต้องไปทะลุกำแพงออกในทางที่มันไม่มีทาง คุณสาธิตบอกว่ามันไม่มีกฎหมายรองรับดิฉันพูดให้ชัดขึ้นไปอีกว่ามันขัดรัฐธรรมนูญค่ะในรัฐ
มนูญระบุไว้ชัดเจนว่าต้องมีฝ่ายค้านนี่คือสิ่งที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะนอกจากมันขัดรัฐธรรมนูญแล้วขัดหลักประชาธิปไตย
เพราะว่าประชาธิปไตยถ้าจะใช้คำประชาธิปัตย์

ต้องมีการตรวจสอบถ่วงดุลนี่คือเรื่องสำคัญ
ไม่ใช่แค่เอาเสียงข้างมากลากไปอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นขอแทรกบวกประเด็นเข้าไปนิดเดียว
คือแต่ถ้าในอีกสัปดาห์สองสัปดาห์เปิดสภา
แล้วมันคือสถานการณ์มันไม่เหมือนอย่างวันนี้ที่เราคุยกัน

หรือเอาอีกสักปีนะห้าปีแล้วเอาไปหกปีเลยแล้วกัน
คือเป็นไปได้ไหมที่อนาคตใหม่อาจจะพิจารณาใหม่อีกครั้ง
กับสถานการณ์ที่เปลี่ยน คือถ้าเราพูดว่าสถานการณ์เปลี่ยน
เราก็ต้องเปลี่ยนตามเนี่ยนะคะ อันนั้นเรียกว่าไม่มีหลักการ
คือเราสามารถปรณีประนอมได้การเมืองโดยเฉพาะการเมืองในสภา
คือเรื่องของการประนีประนอมจุดยืนผลประโยชน์
แต่จุดที่เราประนีประนอมไม่ได้ก็คือจุดยืนที่เป็นหลักใหญ่ใจความของประชาธิปไตย
รัฐบาลจะไม่มีผู้ตรวจสอบถวงดุลไม่ได้
ถ้าเกิดว่าจะมีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติจริงพรรคอนาคตใหม่ก็บอกแล้ว
เรายืนยันเราพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบถวงดุลให้
อะไรที่เห็นว่าเป็นปัญหาร่วมกันเช่นแก้รัฐธรรมนูญปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
อย่างที่คุณสาธิตบอกได้เลยเราพร้อมให้ความร่วมมือเต็มที่
เพราะอย่าลืมแก้รัฐธรรมนูญต้องอาศัยเสียงฝ่ายค้านนะคะ เขามีเขามี อืมใช่
เขามีเปอร์เซ็นต์บอกไว้เลยชัดเจนว่าต้องใช้เสียงอะไรอย่างไรเท่าไหร่
ใช้สวเท่าไหร่ฝ่ายค้านเท่าไหร่

เราพร้อมเป็น เราพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านให้เพื่อให้การแก้รัฐธรรมนูญสำเร็จ แก้ไม่ได้

เราจะไม่ทำอย่างที่ผ่านมาว่าเอ๊ะอะค้านตะพื้ตะพือเลย
อะไรที่มันไม่ใช่เราเสนอเราจะค้านหมดไม่
อะไรเป็นประโยชน์เราทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลแห่งชาติ

คือมันอาจจะไปถึงตอนนั้นก็ได้แต่ขออย่าเพิ่งตอนนี้
ลองวิธีอื่นก่อน ทีนี้
วิธีอื่นก็คือก็ต้องไปจัดตั้งรัฐบาล
ทีนี้เสียงในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมก็พูดกันตรงไปตรงมาว่า เสียงทั้งสองฝ่ายมันก้ำกึ่งกันอย่างมาก แล้วก็มีเงื่อนไข
ของสวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับมันจึงเป็นความยาก แล้วก็ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ คัดค้านมาตั้งแต่ต้นในคำถามพ่วงว่าโหวตครั้งแรกให้ต้องสวมาโหวตด้วยเนี่ย ค่ะ

คือพูดง่ายถ้าไม่ได้เสียงมากในสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย

และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคอสชได้ตั้งสวมาด้วยตัวเอง

มันเป็นความยากของกติกาที่ถูกเขียนมา

เรียนขอกลับไปในสิ่งที่คุณอภิษฎพูด
แต่เอาล่ะแม้ว่าคนจะบอกว่าก็คุณอภิษฎพูดแบบนี้ไง

แต่เอาล่ะในสิ่งที่คุณอภิษฎพูดกับ
สิ่งที่เอาตัวคุณสาธิตก็แล้วกัน
คิดว่ามันจะแบบเป็นเงื่อนตายหรือไปกันต่อไม่ได้
คืออะไรมันมีน้ำหนักมากกว่ากันในการจะตัดสินใจณตอนนี้คะ
ในฐานะคนที่อยู่ในสภามาตั้งนาน
เราให้ความเป็นธรรมเรื่องนี้ก่อนนะครับ
เรื่องการสืบทอดอำนาจเนี่ยผมเห็นด้วยในแง่ของการเขียนกติกา
นะครับเช่นคนที่เป็นนายกไปตั้งสวมา
สุดท้ายจะมาให้เลือกตัวเองนะครับ

ฝ่ายเขาก็อ้างได้ว่าวันนั้นจนวันนี้เนี่ยมีการเลือกตั้งมาแล้ว
มันก็ไม่เป็นการสืบทอดอำนาจซะทีเดียวนะ
เพราะประชาชนได้เลือกตัวเลขของจำนวนพักการเมืองเข้ามาแล้วนะครับ
ความไม่สง่างามก็อยู่ที่ติดว่าตัวคุณประยุทธ์เนี่ยเป็นคนตั้งสว
ตรงนี้จะแก้ไขยังไงได้ให้มันสง่างาม
ซึ่งอันนั้นคนที่จะถอดชนวนได้ก็ต้อง
จะต้องเป็นใครอย่างไรก็ต้องไปว่ากันนะครับ
ซึ่งซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะครับ

คือแบบตัดสวทิ้งเลือกกันเอง

ซึ่งเราก็ลนลงมาก่อนหน้านี้แล้วว่า
คุณอภิษฎก็พูดชัดพรรคประชาธิปัตย์พูดชัดว่า
ขอให้สวทั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
ยึดเจตนารมณ์ของประชาชน
แต่ว่าวันนี้

ถูกไหมครับแต่หลักก็คือว่าถ้าสวโหวตฟรีฟรีโหวต
ผมถือว่าเป็นความสวยงามมากนะครับในการที่เขาจะ
ผมถึงบอกไงว่า ผมคิดอย่างนี้ผมคิดอย่างนี้ผมคิดว่า สวมันมันถูกตั้งมาแล้วเรา คิดว่า
เราพูดกันแล้วสังคมคงจะเห็นข้อมูลว่ามันไม่มันไม่เหมาะสมมันไม่เป็นธรรม
แต่รัฐมนูลเราก็ใช้มาแล้วเราก็เดินตามรัฐมนุนมาแล้ว
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่เราก็ยอมรับในการกติกานี้
ผมเพียงหวังว่า สวที่ได้รับการแต่งตั้ง
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักจากคนตั้งเนี่ย
พิสูจน์ตัวเองนะครับ อย่าให้ใครสั่งได้
นี่ก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งเราเรียกร้องได้ไหม
คิดว่าได้ไหมคะ?
เอาใจคุณสาธิตเลยอะอยู่ในการเมืองมาตั้งนาน ผม

แต่ว่าวันนี้มันต้องกลับมาคิดถึงประเทศกันบ้าง

คือคือจริงแล้วคุณสาธิตเห็นด้วยที่สวไม่ควรจะมีบทบาท

อ่าเข้าใจ แล้วก็เรียกร้องด้วยซ้ำไปว่าให้ใช้มโนสำนึกของตัวเองตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญ
ในการตัดสินใจที่จะทำส่วนทางนี้เขาก็รูปธรรมเหมือนกัน
คือว่าพวกเราเฉพาะเนี่ยห้าร้อยมาคุยกันก่อนพี่
ดิฉันคิดว่านะคะก่อนที่เราจะไปเรียกร้องให้สว.
พิสูจน์ตัวเองโดยการตัดสินใจเลือก

ดิฉันคิดว่าเราพิสูจน์ตัวเองกันในสสดีกว่า
ในผู้แทนรัศดรที่ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหน
ทุกคนมีศักดิ์ศรีในฐานะมาจากเสียงของประชาชน
จริงๆนะคะนี่คือศักดิ์ศรีของผู้แทนราษฎร

ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน

ผู้แทนรัศดรคืออาชีพเดียวในประเทศไทย

อย่าเรียกร้องให้ใครพิสูจน์ตัวเองเลย
เรานี่แหละมาช่วยกันพิสูจน์ตัวเอง
และช่วยกันทำเรื่องนี้ให้จบ

นี่คือข้อเสนอการปิดสวิตช์สว.

คือเป็นไปได้ที่อนาคตใหม่
อาจจะยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายก

อยู่ในบัญชีเป็นนายกอย่างนี้เหรอคะอนาคตใหม่ทำได้

ถ้าเราจะสร้างสรรค์แล้วก็นำพาประเทศไป
ไม่มีการไปตีกรอบอะไรไว้
เป็นไปได้ไหมอนาคตใหม่มายกมือให้คุณอภิษฎเป็นนายก เออ

เราพร้อมเป็นผู้ที่เปิดการเจรจา
เพราะว่าอย่างที่บอกไปการเมืองในสภาคือการเจรจานะคะ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรค

ที่เสนอให้ประชาชนตัดสินใจว่ามีใครอยู่บ้าง
ก็จะมีตามที่เห็นเพื่อไทยมีใครใช่ไหมครับ
มีคุณสุดารัฐมีคุณชัดชาติ
อนาคตใหม่เสนอคนเดียวคุณธนาธรประชาธิปัตย์เสนอคนเดียว
คือคุณอภิษฎเวชาชีวะนะคะ มีคุณอนุทินถูกไหมคะ
มีคุณเสรีพิสุทธิ์มีใครอีกคะคุณมิ่งขวัญ
ก็มีบุคคลเหล่านี้มาเลือกกันให้จบ
แต่แต่มืออนาคตใหม่ไม่ ไม่ไปถึงคุณอภิษฎหรอกค่ะ
ก็น่าจะหยุดแค่เพื่อไทยหรือเปล่าคะเต็มที่อะ
โอ้โหไปลง สัตยาบันกันแล้วนะ อยู่ ที่

แต่วันนั้นก็ประกาศชัดว่าเปลี่ยนได้
พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ สนับสนุนคุณสุดารัตน์ คือคืออย่างนี้นะคะอย่าอย่าเดี๋ยวอย่าไปอย่าพาดพิงกลับไปเยอะเดี๋ยวไม่ได้คุยเรื่อง เอาได้ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สามารถอธิบาย
เรื่องนี้สามารถอธิบายได้จริงๆก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะคะ ก่อนอื่นทำความ ไม่ใช่ประเด็น ก็คือว่าผมไม่ได้บอกว่าคือ มันจะมาถึงผมได้ยังไงใน เมื่อกลับคำ อ่า
ที่เคยพูดไว้เพื่อไปสนับสนุนคุณสุดารัฐ

คือจริงแล้วคุณธนทรเคยพูดคำอธิบายนี้ไว้

ไม่ใช่การร่วมรัฐบาล
แต่เป็นแนวร่วมต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคอสช.

จะไม่ได้มีแค่เจ็ดพักเรา พร้อมเปิดรับ ทุกพรรค อ่า เข้าใจ
นั่นก็คือนั่นก็คือจุดยืนของเรา
ยังไม่ได้มีการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลกัน

ก็คือตอนที่คุณธนทรและพรรคอนาคตใหม่เอง

เราจะเลือกแคนดิเดตนายกที่เป็นสส
แต่เมื่อถึงเวลาจริงพักที่ได้อันดับหนึ่ง

ซึ่งไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยแม้แต่คนเดียว
ในขณะที่แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยทั้งหมด

เพราะฉะนั้นพักอนาคตใหม่ต้องเลือกว่า
ตกลงทำตามธรรมเนียมประชาธิปไตย
ก็คือต้องให้เกียรติพักที่ได้เสียงมากที่สุด
ที่นั่งมากที่สุดในสภาเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
หรือจะบอกว่าไม่ได้ไม่เอา
เราจะยึดของเดิมก็คือแคนดิเดตนายก

ซึ่งสุดท้ายพรรคอนาคตใหม่เลือกแนวทางที่คุณสาธ

ประเด็นก็คือ หนึ่ง ถ้าเราดึงดัน
อันนี้จะเริ่มไปสู่ทางจริงก็ไม่ตันหรอก

แน่นอนคุณธนาธรจะโดนคอรหาว่าอ๋อตั้งเงื่อนไขแบบนี้เพราะตัวเองรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นเพื่อตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ในฐานะพรรค ที่พรรคที่หัวหน้าพรรคคุณได้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ นะคะสองก็คือถึงแม้คุณหญิงสุดารัตน์อืมเพราะตัวเองอยู่ในลิสต์อ่า อืม
หรือคุณชัชชาติก็ตามนะคะ จะไม่ได้คือสอบตก
แต่มันเป็นการสอบตกอันมาจากกฎกติกา
ที่เรารู้อยู่แล้วว่าพูดตรง

เพื่อให้พรรคเพื่อไทยได้ปาร์ตี้ลิสต์น้อยที่สุด

ให้พรรคใหญ่ได้ปาร์ตี้ลิสต์น้อยที่สุด
โทษนะอันนี้ก็พูดไม่ครบเพราะว่า
เขาไม่ได้บังคับให้ส่งเฉพาะร้อยสามสิบเขตเนี่ย

ใช่เพื่อไทยเพื่อไทย อย่าไปพาดพิงเขาเยอะดิฉันขี้เกียจโฟนอิน ดิฉันคิดว่า

แต่ด้วยกฎเกณฑ์กติกานี้ทำให้สอบตก นะคะ อ่า

เป็นไปไม่ได้หรอกที่พักที่ได้เสียอันดับหนึ่งของประเทศ

ถ้าเรายังดึงดันในในเกณฑ์นั้น
หมายความว่าสุดท้ายแล้วโดนคอรหาแน่นอนว่าคุณตั้งกฎนี้ขึ้นมา
เพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี

พักสักครู่นี่เห็นเถียงกันนี่

ตั้งโต๊ะแบบว่าปิดสวิตช์สวจะเป็นแบบไหนเลยนะคะ
การเรียกว่าเป็นการชี้แจงตามตามที่คุณสาธิตสงสัยนะคะ
แต่ทีนี้เดี๋ยวให้สองท่านพูดถึง

ตื่นเต้นมากว่าชื่อที่แท้จริงของสวสองร้อย
มันจะมีใครบ้างเหรอสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสสเขตเนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากนักนะคะ

เจ้าตัวอาจจะอาจจะต้องยอมรับให้ได้หน่อยเพราะโดนส้มไปใบเดียวเลยนะคะ
แล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่อันนั้นคือหนึ่งของสสเขต
แต่ว่าก็อาจจะมีอึดอัดกันอยู่บ้างก็ไปร้องไปฟ้องอะไรกันนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือสวทั้งสองท่านได้พูดถึงสว
จริงก็ไปในทางเดียวกันนะคะ
และรายชื่อที่ออกมาบางส่วนถ้าเป็นจริงนี่ก็
คือจะสวนี่คือพอชื่อออกมาคือ

ภาษีส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าความเสียหายที่มันมากกว่าภาษีของเราถูกใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์ เลือกคน สองร้อยห้าสิบ คนที่ไม่ได้มีส่วนยึดโยงอะไรกับเราเข้ามาเนี่ยนะคะ ความเสียหายที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในระยะ
คุณจะเรียกประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยได้อย่างไร
ถ้าเกิดคุณปล่อยให้คน สองร้อยห้าสิบ คนที่มาจากการแต่งตั้ง
เลือกรัฐบาลได้ถึงสองสมัยนะคะ
อย่าลืมนะคะ รัฐธรรมนูญนี้ ดีไซน์ให้สวเลือกรัฐบาลได้สองสมัย อยู่ห้าปี
นี่คือวงเล็บว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมสี่ปีนะ
ถ้าสมมุติว่ามีรัฐบาลสักปีละครั้ง รัฐบาลเลือกตั้งใหม่ปีละครั้ง
สวก็เลือกเลือกได้ตลอดนะคะ จนกว่าจะครบวาระห้าปี
นี่ไม่เรียกว่าประชาธิปไตยค่ะ นี่เรียกว่าเอ่อเปลี่ยนสืบทอดอำนาจ
เปลี่ยนมาใส่แจ็คเก็ตประชาธิปไตยเฉย
อนาคตใหม่ตอนที่มีแนวคิดที่จะตั้งโต๊ะเจรจา
เพื่อที่จะคุณเรียกว่าอะไรนะคะ ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สวเนี่ยนะคะ
คิดว่ามีคนมาร่วมเยอะไหมถ้าตัดกรณีที่ไปลงศัตยาบันกันแล้ว
คืออย่างเช่นภูมิใจไทยจะมานั่งคุยกับคุณประชาธิปัตย
ก็คือทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน เพราะว่าอย่างพรรคประชาธิปัตย์พูดเสมอ
อนาคตใหม่พูดเสมอว่าเราทำงานการเมืองระยะยาว
เราไม่ได้อยู่เพียงแค่การเลือกตั้งครั้งเดียว หมายความว่า
ความเชื่อถือศรัทธาที่ประชาชนมีต่อเราย่อมคือสิ่งสำคัญที่สุด
ที่ทำให้เราสามารถทำงานการเมืองต่อไปได้
เพราะฉะนั้นเราเชื่อแน่นอนว่าไม่ว่าจะมีการวางกลไกสืบทอดอำนาจไว้ขนาดไหน
นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งได้แก่สภาผู้แทนราษฎร
ย่อมคำนึงถึงเสียงของประชาชนเป็นหลัก
ถ้าเกิดคุณเป็นพรรคที่บอกประชาชนตั้งแต่แรกว่าคุณสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ก็หมายความว่าคุณทำตามที่คุณสัญญาไว้กับประชาชน

ทีนี้พรรคที่บอกว่าสืบต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช.
เราก็เชื่อเหลือเกินว่าในฐานะพรรคการเมืองที่จะทำงานระยะยาวเหมือนกัน
ก็ย่อมที่จะต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน

ถึงเวลาคุณกล้ายกมือให้คุณอภิษฎหรือเปล่า
ดิฉันในฐานะโฆษกของพรรคอนาคตใหม่นะคะ
ดิฉันกล้าพูดนะพรรคอนาคตใหม่ กล้าที่จะยกมือให้คุณอภิสิทธิ์
เพื่ออะไรเราบอกไปแล้วว่าการปิดสวิตช์สวไม่ได้หมายความว่าคุณร่วมรัฐบาลกัน

เรากล้าที่จะยกมือให้คุณอภิสิทธิ์ถ้าถ้าคนส่วนใหญ่ที่ตกลงกันว่าจะปิดสวิตช์สวร่วมกัน
เห็นว่าคุณอภิษฎสมควรเป็นนายกแล้วเราเป็นฝ่ายค้าน

ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าบอกแล้วปิดสวิตช์สวไม่ใช่การร่วมรัฐบาล

การร่วมรัฐบาลกับใครเราถ้าคุณจอมขวัญยังจำได้เราบอกมีสามหัวข้อใหญ่ใช่ไหมคะ
ต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคอสชแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ล้มล้างมรดกของคณะรัฐประหาร
อันนี้คือข้อตกลงในการร่วมรัฐบาลคนละเรื่องกับปิดสวิตช์สว.
เราโหวตให้คุณอภิษฎแล้วเราเป็นฝ่ายค้านเราทำได้
ไม่เป็นไรสำหรับเราเก้าอี้รัฐมนตรีเก้าอี้นายก
ไม่ได้สำคัญเท่ากับการเปลี่ยนแปลงระดับใหญ่
อย่างการแก้รัฐธรรมนูญและหยุดยั้งพลเอกประยุทธ์และคอสช.

คุณสาธิตประชาธิปัตย์นี้จะต้องคุยกันไหมคะ

ออกแถลงการแสดงท่าทีหรือมีเอกสารใดออกมา

พรรคประชาธิปัตย์เราถ้าอันไหนที่มันไม่ถูกหลักการของประเทศ
เราในฐานะนักการเมืองแล้วก็เป็นพักการเมือง
ก็ต้องมีความเห็นนะครับเหมือนกับที่เราเคยทำที่ผ่านมาทั้งหมด
นะครับคุณอภิษฎอาจจะถูกตำหนิว่าทำไมพูดอย่างนั้นอย่างนี้
เหมือนกับตอนที่เราแถลงที่จะไม่รับรัฐธรรมนูลแล้วก็คำถามพ่วง
เพราะเราเห็นเราอ่านว่าอาจจะมีข้อดีบ้างแต่น้อย
ทั้งที่มีแรงเสียดทานเยอะมากในขณะที่กระแส เห็นด้วยกับการที่จะเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญ
แต่เราก็ประกาศกับสาธารณชนว่าเนี่ยเราไม่เห็นด้วยนะครับเหมือนกัน
วันนี้เราก็ประกาศไม่เห็นด้วยกับกรกตที่คิดสูตรคำนวณแบบนี้
และในอนาคตเนี่ย เรายังคิดไกลไปว่าถ้าในกติกานี้เนี่ย บางพรรคการเมือง ได้คะแนน ห้าพัน นะครับ
แล้ว ใช้ใช้เกณฑ์ว่าไม่ไม่มีไม่เกินสสพึงมีเนี่ยมันจะทำให้พรรคเล็ก มีคะแนนเสียงไม่เท่าไหร่
ได้สอสอเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือหรือถ้ายกตัวอย่างให้ให้เห็นภาพ
ถ้าสมมุติว่าบังเอิญคนมาใช้สิทธิ์สัก

เขาได้สอสอเขตเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยอาจจะถูกทอนให้เศษมาน้อยลง
และพักที่มีเศษมากขึ้นเนี่ยจะได้สสเพิ่มหนึ่งคน

นี่คือสิ่งที่ภาคประชาธิปัตย์ปฏิบัติกันมาตลอด
ว่าอันไหนที่ไม่ใช่หลักเราก็ไม่เห็นด้วยเราก็ประกาศ

ควรจะมีท่าทีใดๆออกมาไหมคะคืออันนี้เขาประกาศอยู่แล้วแหละตั้งโต๊ะเจรจาปิดสวิตช์ สว แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมจะฝากคุณช่อก็
คือว่านี่แหละคือนี่คือแหละพรรคการเมืองที่ยืนอยู่ได้มา เจ็ดสิบสอง ปี คุณช่อเคยพูดไงแล้วว่าเรื่องการสืบทอดอำนาจผมจำจำได้นะว่าไปออกรายการกับใครไม่ทราบ
ว่าพร้อมจะร่วมกับพักพลังประชารัฐถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์

เราบอกว่าตอนนั้นถ้าพักพลังประชารัฐ
จะไม่ทำตามต้นกำเนิดของพรรคตัวเอง

ถ้าพลังประชารัฐจะมาร่วมจุดยืนกับเรา

แต่ผมฟังความหมายก็คือว่าไม่มีพลเอกประยุทธ์

ก็สามารถที่จะร่วมกับพักพลังประชารัฐได้

เราก็ทักท้วงมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ว่ามันควรจะใช้วิจารณญาณของตัวเอง

ที่จะไปขัดขวางกฎิกาที่ออกมาแล้ว

ได้ใช้วิจารณญาณในการตัดสิน
ว่าเขาสามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเขาเองได้

กำลังจะถามปิดท้ายที่คุณสาธิต
เอาจริงในฐานะที่อยู่ในวงการการเมือง
ได้รายชื่อมาอยู่ในมือครบสองร้อยห้าสิบยังคะคืนนี้

แล้วเพื่อนที่รู้จักกันเข้าไปเยอะไหมคะ?
ไม่เยอะครับที่รู้จักผมไม่มีเยอะ

คิดว่ารับได้ไหมเท่าที่รายชื่อมาถึงคุณสาธิตว่า
มีใครบ้างที่เราน่าจะเห็นรายชื่อกัน
ก็ต้องดูครับว่า ที่มาแล้วก็เขามาในสายงานอาชีพอะไร
แต่ถ้าคุณจอมขวัญจะพูดถึงน้องพลเอกประยุทธ์

ที่จะเข้ามานะครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นที่วิจารณ์ของสังคมอยู่แล้ว
คือเป้าหลักเอาเอาช่วงข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแห่งชาติซึ่งเราขอตัดตอนนี้ก่อนนะคะ
คืออาจจะยังไปไม่ถึงบรรยากาศที่ทำให้คนนึกถึงได้ว่า

สองคือนายกคนนอกเขาเรียกกันว่านายกคนนอกคือ
ไม่อยู่ในบัญชีของพักการเมืองใดเลยที่เราเคยเห็นนะคะ
แต่มันมีช่องในรัฐธรรมนูลทำได้นะคะ
และก็อีกหนึ่งเรื่องคือสวดิฉันขอปิดดื้อห้วนแบบนี้
เพราะเดี๋ยวสองท่านนี้มาอีกค่ะอาจจะไม่ได้มาพรุ่งนี้
แต่เดี๋ยวมาอีกเพราะว่ามันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่มันควรจะเป็นหรอกค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณสาธิตและคุณช่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ขู่ค่ะบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวมีอะไรให้คุยกันอีกเยอะ
ประชาชนส่งเสียงให้เยอะนะคะ
คุณกากบาทไปแล้วแต่หลังจากนี้คุณต้องส่งเสียงให้เยอะกว่าเดิมนะคะ
เพราะกากบาทมันถูกใช้ไปแล้วแล้วมันเป็นแบบนี้